มาดูกันต่อที่คุณอริยาโปรยไว้ว่าโอ้โห รถไปต่อแถวเข้าคิวทำอะไรในการเข้าโรงพยาบาล
เขาไปต่อกันยาวเลยเพราะว่าทุกคนอยากรู้ว่าฉันติดโควิดหรือเปล่า

ที่นี่ค่ะโรงพยาบาลนครปฐมคุณเห็นไหม
เลนฝั่งซ้ายสุดอันนั้นคือรอเข้าโรงพยาบาล ครับ
ทำไมถึงต้องขับรถไปรอแบบนี้

คุณแค่อยู่บนรถแล้วคุณก็ตรวจโควิดได้เลย

แต่เห็นว่ารถติดยาวเป็นกิโลกิโล

กิโลยาวนะแถวยาวมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าโรงพยาบาลนครปฐม
แล้วก็เปิดบริการตั้งแต่เป้งแปดโมงเช้าเคารพทงชาติ
เปิดให้บริการยาวไปจนถึงหนึ่งทุ่ม

ขับรถมาภายในโรงพยาบาล

เฮ้ยมันปลอดภัยมันไม่ต้องเสี่ยง

ไม่ต้องลงจากรถอะไรแบบนี้นะ
ประหยัดเวลาแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ราคาในการตรวจคนละหกร้อยบาท
พอเมื่อวานนี้เปิดบริการเป็นวันแรกเนี่ยนะ

จนรถมันล้นออกจากโรงพยาบาล
อย่างที่บอกไงยาวออกไปนอกโรงพยาบาลห้ากิโล

นักข่าวของเราเลยสอบถาม
ไปยังตำรวจที่เขาดูแลด้านงานจราจร
พันธุ์ตำรวจโทอาชิรวัตรถาวรเจริญวัฒน์
รองผู้กำกับการจราจรสพเมืองนครปฐม
ซึ่งทางรองผู้กำกับบอกนะบอกว่า
พอได้รับการแจ้งว่า
รถแถวหน้าโรงพยาบาลนครปฐมเนี่ยมันติดติด

แล้วก็มีการจัดระเบียบการจราจรค่ะ
คนเดินทางมาเยอะแล้วก็เลยถามคุณตำรวจไง
นี่คือคนนครปฐมมากันทั้งจังหวัดเลยป่ะคะเนี่ย
ตำรวจบอกว่าโอ๊ยไม่ใช่แค่นครปฐมหรอกคุณนักข่าว
จังหวัดใกล้เคียงอสุพรรณก็มาอ่างทองก็มา
กาญจนบุรีคนกรุงเทพยังมีเลยนะ
แล้วคุณเชื่อไหมบางคนอยู่กรุงเทพ
เหมาแท็กซี่จากกรุงเทพไปนครปฐม

แต่คนที่เขามาตรวจเขาบอกว่าอย่างน้อยให้มือหมอทำ
ให้มือพยาบาลทำแยงจมูกไปแล้วก็ปั่น
มันยังสบายใจกว่ามาแยงเองปั่นเองมันไม่แน่ใจไง ครับ
แล้วก็บรรยากาศวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สองนะคุณผู้ชม
ตั้งแต่หกโมงเช้าคนมาเพียบเลยค่ะ
นี่เขาเปิดให้ตรวจแปดโมงนะ
วันนี้ก็รถติดยาวจนล้นออกไปตามถนนเทสา
จนไปถึงปากทางเข้าถนนเพชรกะเสมอีกเหมือนเดิมเลยค่ะ
ทีนี้ทางตำรวจเขาก็ต้องนำกำลังตำรวจเนี่ยนะ
มาปฏิบัติหน้าที่มาระบายรถที่ติดสะสม
เอาเป่าปี๊ดเขยิบมาเลยครับเขยิบมาเลยครับ
สุดท้ายสามารถเคลียร์ให้สภาพมันกลับสู่สภาพปกติได้
ตั้งแต่ช่วงสายคือสิบโมงที่ผ่านมา

สำหรับผู้ใช้บริการที่ขับรถมามาตรวจหาเชื้อ
เกิดว่าเกิดไม่ได้จองคิวไม่ได้ลงทะเบียนกับทางโรงพยาบาล

ซึ่งทางโรงพยาบาลเขาจัดให้คนที่จะมาตรวจเชื้อโควิด
ก่อนจะมาตรวจแล้วเขาแบ่งการตรวจเป็นสี่รอบค่ะ
รวมแล้ววันหนึ่งเขาจะตรวจทั้งหมดหกร้อยคนนะคุณผู้ชม
แต่โรงพยาบาลนครปฐมทำโครงการได้แบบนี้
ถือว่าจัดระบบได้ดีนะบริหารจัดการได้ดีนะ